ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคนเราไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด
แต่คนที่พร้อมจะให้อภัยอย่างไม่มีข้อแม้ก็คือครอบครัว
และสำหรับครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ก็เช่นกันครับ
แม้ว่าหลานจะต้องผิดพลาดสักแค่ไหน จะต้องทำให้เสียน้ำตาสักเท่าไหร่
ปู่ย่าก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ ไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ที่บ้านนี่ก็คืออยู่ห้าคนจ้ามีฉันแล้วก็มีตามีหลานสองคน

ยายชื่อนางสำริดสิทธานนท์จ้าอายุหกสิบปีมีอาชีพค้าขาย
ขายอาหารตามสั่งและทำแกงถุงค่ะไปขายข้างนอก
ทุกวันนี้ลูกก็เอาหลานมาทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยง
หลานสองคนชื่อชมพู่กับน้องตะวัน
เราก็ต้องหาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทำกินสองคนตา
ยาย
ผมขับแท็กซี่เลี้ยงดูลูกหลานลูกเมีย
พู่อะรักเขามากเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดน่ะ แม่เขาเสีย เรา

ตอนเขาเรียนหนังสือเขาขยัน
เขาก็กลับบ้านมาช่วยขายของล้างชาม
งานในบ้านเขาก็ช่วยทำทำนู่นทำนี่มาตลอด

ยายส่งหลานถึงมสามมสี่ยายดีใจนะ

จนมาเกิดปัญหาขึ้น
วันนั้นก็ขายของอยู่นี่แหละ
พอโรงเรียนเลิกเขาจะกลับมาช่วย
พอตอนเย็นเข้าเอ๊ะหลานไม่กลับบ้าน

เลิกเรียนก็แยกกันแล้วยาย

เขาก็บอกว่ามีมอเตอร์ไซค์มารับไป
เลี้ยงมาไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนั้น
คิดแล้วว่าเขาไปอย่างนี้เขาก็คงไม่กลับมาแล้ว

ยายก็ต้องขายของไปทำใจเขาเถอะ
ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะยายมีหนี้รายวัน
ชมพู่เขาไปนะประมาณเกือบปี
แล้วอยู่นานเขาโทรมา

อืมถ้าลำบากก็กลับบ้าน
แล้วหนูพลาดตั้งท้องมีลูก
ก็มีแต่ครอบครัวเราที่ยื่นมือมาช่วยเรา

จนมันมาพลาดแล้วก็เป็นแบบนี้
ก็สงสารให้พูดไปรับกลับมา
ตอนนี้เหรนก็ต้องเอามาเลี้ยงอีก
น้องข้าวหอมเขาเกิดมาก็มีโรคหัวใจรั่ว
และตอนนี้ก็มีหัวใจโตเพิ่มขึ้นมาอีก
แล้วก็ปากแหว่งเพดานโหวก

ตาก็บอกว่าเลี้ยงไว้สักคนหนึ่งเถอะ
ลำบากก็ต้องยอมคิดว่าเขาเกิดมาแล้ว

เลี้ยงเด็กอยู่กับบ้านเราหาก็ไม่ได้

ทุกวันนี้ยายต้องจ่ายดอกลอย

ส่งรายวันเยอะมาก

กินนมจืดไปก่อนนมโรงเรียน

ไปวิ่งรถวันนี้ได้กินกันบ้างอะไรอย่างนี้

กลับก็ประมาณสามทุ่ม

เขายังเลี้ยงเรามาได้ขนาดนี้

เหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องเหนื่อยกันนะครับ
เรื่องเงินว่ากันทีหลัง

ให้ตาตายก่อนเองด้วยหอม
หนูรักตากับยายมากเลยค่ะ

เพราะตากับยายใจดีค่ะ

แล้วก็ทำทุนค้าขาย

ก็คือจะอยู่กับลูกกับหลานไปจนแบบ จนตายอะ
ขอต้อนรับครอบครัวย่าฤทธิ์จากจังหวัดนนทบุรีครับย่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ย่าฤทธิ์ ค่ะ นะฮะแล้วก็ปู่ชัย ค่ะ
เป็นปู่และย่าของ ชมพู่กับน้องตะวัน แต่หนูเรียกท่านว่า พ่อกับแม่
ขอเรียกตามคุณหลานกันแล้วกันหลานเรียกว่าพ่อกับแม่ ค่ะ
ผมเรียกว่าแม่ฤทธิ์นะ ค่ะ ตอนนี้ครอบครัวของแม่ฤทธิ์ก็คือมีรายได้จากการขายอาหารตามสั่งถูกไหมครับ ค่ะ
ได้สักเท่าไหร่ เจ็ดแปดร้อยเพราะทำไม่เยอะอะกำไรก็กินเอาอะ
กินเอานี่หมายถึงว่าถ้ามีกับข้าวที่เราพอจะนั่นก็เป็นกับข้าวในบ้านไป จ้ะ
นอกจากอาหารตามสั่งแล้วยังขายอะไรอีกครับ ทำแกงให้ชมพู่ไปขายค่ะถ้ามีตังค์อะ
แกงถุง ชมพู่หนูขายแถวไหนลูก ค่ะ เลยบ้านมาหน่อยหนึ่งมันก็จะมีโรงงานหนูก็จะไปตอนช่วงห้าโมงเย็นหนูก็จะเข็นรถออกไปตั้งโต๊ะรอขาย
เพราะว่าถ้าขายที่ร้านก็รอแต่ลูกค้าที่ร้านถูกไหมฮะ
แต่อันนี้เขาก็จะได้เป็นเสริมเข้ามานะครับ
แต่ที่สำคัญนั่นก็คือขายแต่เฉพาะวันที่มีทุน จ้ะ
แม่ได้ทุนมาจากไหน ตาบางทีตาวิ่งรถมาก็รวมไว้วันวันนี้เราไม่ต้องส่งหนี้เราก็มีตังค์ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือรายได้เนี่ยก็คือมาจากพ่อเป็นหลักพ่อต้องวิ่งวิ่งให้ได้วันละเท่าไหร่
ก็เจ็ดร้อยแปดร้อยบาทครับ

เพราะขับกันสองคนก็ผัดคนละวันนะครับ
เอาแล้วพ่อครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าวันที่
พ่อไม่ได้ขับแท็กซี่แล้วพ่อเอาเงินจากไหนอะครับ

เขาสงสารผมและเด็กอะไรอย่างนี้

ขวดมั่งถุงมั่งอะไรมั่ง

แล้วก็คือเอาไปขายวันพอเราได้รถมาอย่างนี้

คนข้างบ้านเขาดีครับเขาเก็บ

โถพ่อคุณแม่คุณน่าเอ็นดูจริง
แม่กับพ่อทำงานกันสองแรงแข็งขันแบบนี้
แต่ทำไมยังบอกว่าที่บ้านเราเกิดหนี้
ก็กู้มาส่งน้องชมพู่เขาเรียน

วันละพันสองจ้ะแล้วแม่บอกว่าแม่ขายของได้วันละเท่าไหร่
ก็ขายของอะแปด
แล้วตาวิ่งมาก็รวมกัน
วันไหนก็ไม่ได้เงินมายายก็เครียด
ก็อย่างที่บอกแล้วพ่อบอกว่าขับวันเว้นวันอย่างนี้
แล้ววันที่พ่อไม่มีขับรถล่ะครับ

ก็อดก็ให้บ้างไม่ให้บ้างไงบางทีก็หลบ
แล้วตอนนี้ใช้คืนบ้างหรือยังครับ
ก็ผ่อนไปบ้างแล้วแต่แรกก็จะหมดอยู่แล้ว
ซึ่งเหลืออีกกี่บาทครับหนี้ก้อนนี้กำลังจะหมด

มีความหวังขนาดไหนครับที่ถึงกับต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อส่งเขาเรียน
ก็อยากจะแบบให้เขาได้ดีให้เขาเรียนสูง

โตขึ้นมาเนี่ยครับเขาจะได้มีงานการมีการทำ
เพื่อเอาตัวเขารอดเองได้ช่วยเหลือตัวเขาเองได้นะครับ
แต่มันไม่เป็นดังที่หวัง

น้องยินดีที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังเพราะว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์
ฟังให้ดีนะลูกมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นต่อมสี่ค่ะ แล้วหนูไปเจอกับผู้ชายคนนึง
หนูก็คุยกันมาได้สองสามเดือนหนูก็คบกันได้ประมาณสามเดือนกว่า

หนูก็นัดเจอกันเขาก็มารับหนูนี่แหละค่ะ
แล้วหนูก็แบบว่าตัดสินใจแบบหนีไปกับเขาอะไรแบบนี้

หนูก็ไปชุดนักเรียนไปตัวเปล่าเลย
หนูก็ไปกับเขาแล้วก็หนีไปอยู่กันที่พิษโลก
พอลูกสาวหายไปจากบ้านตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในบ้าน
เขาก็ไม่ติดต่อกลับมาก็ตามตามโทรไปโรงเรียน
โรงเรียนก็ไม่บอกว่ากลับบ้านไปแล้ว
รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งไปขอดูกล้องที่โรงเรียน
กล้องว่าเนี่ยขึ้นมอไซค์ไปกับผู้ชาย

แล้วก็แล้วนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
เสียใจแล้วก็ช็อกว่าเออส่งเขามาถึงขนาดนี้แล้ว

หลายเดือนเขาก็ไม่ติดต่อก็จะถอดใจแล้ว
ทำใจว่าตาปล่อยเขาเถอะ เขาไม่รักดีเขาไม่รักเรา

เพราะว่ามันตามหามันไม่รู้ที่ที่ไปด้วย

ส่วนชมพู่ล่ะลูกหนูก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่พิศนุโลก

หนูก็ถึงจะติดต่อมาหาพ่อกับแม่
หนูก็บอกเขาว่าไม่ต้องเป็นห่วงหนูแล้วนะ
หนูมามีครอบครัวที่นี่แล้วนะ

เขาก็ดีใจที่หนูโทรกลับมาหาเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
คือลูกจะไปเป็นตายร้ายดีอย่างไรขอให้ส่งข่าวมา

อยากรู้ว่าไปยังไงอยู่ยังไง
จะไปยังไงจะกินจะนอนยังไงอะไรอย่างนี้

ก็ชวนเขากลับบ้านว่ามาอยู่บ้านเถอะ
เขาก็บอกเขายังไม่กลับหรอกแม่เขาสบายดี
เพราะตอนนั้นครอบครัวยังไม่มีปัญหา

แล้วหนูก็ย้ายมาอยู่กันที่อายุทยาเพราะเขามาทำงาน
ก็คือเหมือนหนูทะเลาะกันกับเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็โทรให้พ่อกับแม่มารับ

ก็ดีใจอะว่าลูกจะมาก็
พ่อเข้ามากินข้าวก็บอกแก
ผู้มันจะกลับมาอยู่บ้านแล้ว

ขับรถจากนนท์ใช่ไหมฮะ

อยู่กับพ่อกับแม่วันเดียว

ก็อยากให้โอกาสเขาปรับตัวเขา
ก็หนีไปโดยที่หนูไม่ได้บอกพ่อกับแม่

เสียใจวันนั้นก็ขายของอยู่ข้างนอกนี่แหละ
ก็เขาบอกว่าแม่เดี๋ยวหนูเข้าบ้านก่อนนะ
ก็เข้ามาถามหลานอีกคนนึงว่า

ก็โทรโทรเขาก็ไม่รับโทรศัพท์อีก
ก็พูดกับตาว่าเขาไปแล้วปล่อยเขาก็เสียใจอีกอะ
เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งสิบหกสิบเจ็ดปี

ตอนนี้พอไปแล้วลูกหนูไปอยู่กับฝ่ายชายได้อีกกี่วัน

หนูก็กลับมาอยู่บางใหญ่บ้านแฟน

แล้วทีนี้หนูคลอดลูกแล้วฝั่งแฟนคือไม่เอา

คือเขาเห็นสภาพลูกออกมาเป็นอย่างนี้เขาก็ทิ้งเลย
คือข้าวหอมคลอดออกมาเป็นปากแหว่งเพดานโหว

พอพ่อเขาเห็นพ่อก็ไม่เอาเลย
โรงพยาบาลก็เลยถือโอกาสว่าโทรมาบอกกับแม่
จ้ะพยาบาลโทรมาเองเลย

อ่าเนี่ยช่วยไปรับเหรนมาเลี้ยงหน่อยนะ

แต่เห็นบอกว่าทางนี้ก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้ว
ค่ะคือแม่ไม่เอาแล้วคือไม่เอาหนูแล้ว

ให้เธอไปจัดการชีวิตของเธอเอาเองประมาณนั้นเลยใช่ไหมแม่ลิ

แต่ก็ไปไปดูก็น่าสงสารเขาอะ
ไม่มีใครเขาก็มีคนมาเยี่ยมกันแฟนพวกข้างเตียงอะ

ก็โกรธอยู่แต่พอไปเห็นข้าวหอมที่ห้องเด็กก็หายหมดแล้ว

เอาหลานกลับบ้านคุณหมอบอกกลับบ้านได้ก็เอาหลานกลับบ้านเลย
มีตังค์ไปเท่าไหร่แล้วมันเสียค่าส่วนต่างเสียค่าอะไรก็ให้ไปหมด
แล้วก็มายืมค่ารถข้างบ้านเขารับกลับมาอยู่บ้าน
หนี้ใกล้จะหมดแล้วแต่ว่ามีหนี้เกิดละลอกสอง
ในตอนที่ชมพู่มีน้องคนเล็กออกมา

เวลานั่นที่น้องจะกินนมกินอะไรอย่างนี้
น้องเขาไม่สามารถบังคับได้แล้วเขาก็จะเหนื่อย
ใส่เหล็กใส่เหล็กดามขึ้นไว้

เขาก็ต้องกินไปตามเอาพัตเตอร์ปิดอย่างนี้

จริงต้องได้รับผ่าตัดตอนกี่ขวบนะลูก

เดือนแต่ตอนนี้น้องอายุกี่เดือนแล้วคะ

เพราะว่าตอนน้องใกล้จะผ่าตอนสี่เดือน

เขาก็เลยให้หยุดให้หยุดผ่าแล้วให้กินยาควบไปก่อน
ตอนนี้รอการผ่าตัดเหรอครับ

ก็เลยจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาผ่าตัดเดี๋ยว

คุณหมอก็คงการันตีไม่ได้แล้วว่าน้องจะเข้ารูปเข้าร่างเหมือนปกติหรือไม่นะครับ
แล้วโรคหัวใจเนี่ยหมอบอกว่าผิดปกติไหมลูก
หัวใจน้องเหมือนหัวใจรั่วแล้วก็พองโตด้วย
เอ้ามันมีพองโตขึ้นมาอีกด้วย

เราจะเต้นแรงมีเหนื่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ดูดนมเข้าไปอย่างนี้คือนมมันก็ต้องใช้แรงใช่ไหม

ถ้าน้องร้องหรืออะไรแบบนี้เขาก็จะมีอาการชักเกงอะไรแบบนี้
เราก็จะพยายามแบบไม่ให้เขาร้องอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ต้องรักษายังไงครับโรคหัวใจเนี่ย

แสดงว่าตอนนี้น้องก็ต้องกินยาเหมือนบำรุงหัวใจอะไรอยู่ใช่ไหม

ก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของการดูแลเป็นพิเศษ

ตอนนี้หนูเห็นยังลูกว่าใครรักหนูมากที่สุด

ต้องเสียใจแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า
หนูก็อยากจะขอโทษเขาขอแก้ตัวว่าจะไม่ให้มันพลาดแบบนี้อีก
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าชมพู่มีอะไรอยากจะบอกกับท่านลูก

กับสิ่งที่หนูเคยทำผิดพลาดไป

ไม่เป็นไรลูกแม่อภัย
พ่อกับแม่ เราก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ

สบายแล้วบ้านเราเราไว้ผู้

หนูช่วยยายกับตาทำอะไรบ้างลูก

เป็นคนพูดน้อยมากและตรงมากนะฮะ

ไปรักษาข้าวหอมก่อนค่ะตัดข้าวหอมก่อน

มีมันก็จะมีค่าส่วนต่างไปอีกค่ะ

ตอนของสี่เดือนน้องนี่ค่าผ่ามันประมาณสองหมื่นหก

จะมาทำทุนขายของก็ใช้หนี้บ้าง

ก็คือความรักจากบุพการีที่เลี้ยงดูเรามา
เหมือนความรักของพ่อชัยกับแม่ฤทธิ์นะครับ

เพราะไม่ว่าลูกหลาน

พ่อกับแม่ก็พร้อมที่จะให้อภัย

ครอบครัวของแม่ฤทธิ์จากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่ฤทธิ์นะฮะ

ทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับ ดูนิ่งๆไป ดีครับ
นะฮะครอบครัว เตรียมตัวมาดีนะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่
ฤทธิ์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ครัวนะครับ พร้อมใช่ไหมฮะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมา

รื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่หนึ่งก๋วยเตี๋ยวไก่
เรื่องที่สองจังหวัดนนทบุรี
เรื่องที่สามพุ่มพวงดวงจันทร์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสมุดเล่ม
โปรดของน้องตะวัน
ตี๋ยวไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ขายมา
นานหรือยังครับก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็ขายมา
ก็นานแล้วล่ะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ล่ะครับ

ด้วย นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อม พร้อมจ้า

โจทย์ข้อนี้ครับ
นี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับมะละด้วย
เครื่องปรุงคุณแน่นแน่นนี่มีน่องไก่มี

เนื้อนะฮะแล้วดูนี่น้ำมี
เลือด หอมทั้งนั้นควันโก

เป็นแบบนี้นะฮะก๋วยเตี๋ยวพร้อมเสิร์ฟเป็นแบบ

สิบชามไหวไหมนะ ต้องการ

ชมพู่ ชมพู่เชิญครับลูก
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็
คือปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่จำนวน
สิบชามภายในเวลาสามนาที

ก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่จะขายดีที่สุด

มีจ้าโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ยากสำหรับป้าหรอก
ป้าจะสู้เต็มที่เลยค่ะ ถ้าพร้อม
แล้ว เริ่มครับ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท

เร็ว
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท

สองสี่หก

มา

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท
เดี๋ยวสิ พูดอะไรล่ะ
เร็ว

เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสุด๑ล้านบาท
ลูกลูกลูก

เร็ว

หลอดเสียงพังไปตามกันแล้ว
เชียร์กันสุดตัวจริง
แม่ไม่ใช่แต่แค่แม่คล่องนะ

ภารกิจนี้นะฮะสิบชามได้เป็นที่เรียบร้อย
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ

ขอให้โชคดีครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ช่วยครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตะวันแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องตะวันครับ

คือเรื่องจังหวัดนนทบุรีพุ่มพวงดวงจันทร์
บ้านของเราสมุดเล่มโปรดของน้องตะวัน

เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องตะวันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตะวันเรียนชั้นอะไรแล้วลูก

แล้วสมุดเล่มนี้ใช้มานานยังลูก

ก็จะมีอยู่หน้าหนึ่งนะลูกที่น้องตะวันเรียนเรื่องลักษณะของเสียง
แล้วก็จดเสียงต่างลักษณะเอาไว้ด้วยใช่ไหมลูก
อย่างเสียงวัวเนี่ยเท่ากับอะไรลูกเท่ากับอะไร

เอาละลูกเกี่ยวกับเรื่องลักษณะของเสียงที่หนูเขียนเอาไว้นี่แหละลูก

พร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสียงผิวปากที่จดไว้มีลักษณะแบบใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสูงดังยาว
ตัวเลือกที่สองสูงเบาสั้น
ตัวเลือกที่สามต่ำดังยาว
และตัวเลือกที่สี่ต่ำเบาสั้น

มีเสียงสูงเสียงต่ำ
เสียงสั้น เสียงยาว

ห้าสิบห้าสิบ อยากจะสู้ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ต่ำเบาสั้น
ตัวเลือกที่สี่ต่ำเบาสั้นครับ

ตะวันจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาชัยนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตาชัยครับ

คือเรื่องจังหวัดนนทบุรี
เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์

ใบในนั้นแล้วตู้ใบเนี้ยมันมีตรงข้างตู้อะพ่อ เห็น ครับ

สรุปว่าน่าจะเป็นน้องตะวันนี่แหละที่เป็นคนเขียนข้างตู้
ดินสอน่าจะเป็นลายมือน้องตะวันเขียนไว้ว่าเด็กหญิงชื่อจริงของน้องนะฮะ
แล้วก็จะมีตัวเลขกำกับไว้ด้วยคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขที่น้องตะวันเขียนไว้ข้างตู้คือเลขใด

ตัวเลือกที่สี่ยี่สิบ
บ้านนี้ตู้นี้ผมเดินผ่านเข้าทุกวันครับ
วันละสิบรอบยี่สิบรอบนะครับเดินเข้าเดินออก
แต่ผมไม่สังเกตเลยครับว่าเขียนอะไรไว้มั่ง
ไม่คิดว่าจะถามใกล้ตัวขนาดนี้

เพราะฉะนั้นตาจะต้องเลือกว่าจะให้น้องขึ้นมาตอบเรื่องอะไรนะครับ
จังหวัดนนทบุรีพุ่มพวงดวงจันทร์

จังหวัดนนทบุรีครับ
ขอเชิญน้องชมพู่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
จริงแล้วชมพู่คือคนจังหวัดนนท์

แล้วก็รู้จักสถานที่สำคัญของนนทบุรีไหม

หนูเคยผ่านถนนกรุงเทพนนทบุรีไหม

หนูจะต้องลงป้ายสีน้ำเงินนี้ให้แน่

ทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก
รูปที่เห็นนี้เป็นป้ายฝั่งขาเข้าจังหวัดนนทบุรี

หรือสิ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอยู่ในนี้ด้วยนะลูก
คำถามอยู่ตรงป้ายนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สิ่งใดไม่ปรากฏอยู่บนป้ายนี้

ศาลหลักเมืองนนทบุรี

สารกลางเก่านนทบุรี
ถนนกรุงเทพนนท์หนูก็ผ่านบ่อยค่ะ

ก็จะมีสารกลางจังหวัดนนท์แล้วก็สารกลางเก่าค่ะ
ถามว่ายากไหมก็ห้าสิบห้าสิบสำหรับหนูค่ะ
แต่หนูก็จะสู้ให้เต็มที่ค่ะสู้ค่ะ
หนูขอเลือกตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสามล้อเมืองนนท์ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสามล้อเมืองนนท
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับครบไปแล้วสี่ข้อนะครับ
เราต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าครอบครัวของแม่ฤทธิ์นะครับ
จะสามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่ฤทธิ์นะครับ
จากนนทบุรีว่าจะสามารถหาทุนไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่

ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้นะฮะ
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นจะประกอบไปด้วย

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

แต่จะได้มากหรือได้น้อยก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ

ผมจะได้เฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
ครับ โควิดมันเข้านี่ผมหากินยังแย่เลยครับ ชีวิตผมท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ครับสู้อย่างเดียวครับ หลานนะครับผม
เขาผมไม่อยากให้เขาเหมือนพวกผมอะความรู้ไม่มีอะไรก็ไม่มี เป็นห่วงมากครับ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องเหนื่อยกันนะครับผมต้องบอกอยู่เรื่อย
นะให้ตาตายก่อนเองด้วยหอม คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเลขที่น้องตะวันเขียนไว้ข้างตู้คือเลขใดนะฮะ

ถูกครับ
เลขที่น้องเขียนเอาไว้ข้างตู้นะครับ
ก็คือเลขสิบแปดนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

จากเรื่องสมุดเล่มโปรดของน้องตะวันครับ
หนูรักตากับยายมากเลยค่ะ

เพราะตากับยายใจดีค่ะ

ที่ ผิดนะครับ เพราะว่าเสียงผิวปากที่จดเอาไว้นะครับ

สูงเบาสั้นนะครับ

จากเรื่องก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
ชมพู่รักเขามากเลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดน่ะ
พอตอนเย็นเข้าเอ๊ะหลานไม่กลับบ้านเราก็เป็นห่วงเขานะ
เช้าขึ้นมาไปโรงเรียนเลยเขาก็บอกว่ามีมอเตอร์ไซค์มารับไป
เสียใจที่เขาไม่รักเราแล้วอยู่อยู่นานประมาณเกือบปีอะ
เขาโทรมาให้เราไปรับไปรับกลับมา
ตอนนี้เหรนก็ต้องเอามาเลี้ยงอีก
น้องข้าวหอมเขาเกิดมาก็มีโรคหัวใจรั่วหัวใจโต
แล้วก็ปากแหว่งเพดานโหวยังคิดว่าถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วจะทำยังไง
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่จำนวนสิบชามภายในเวลาสามนาทีครับถ้าไม่เกิน
นาทีนั่นหมายถึงแม่ฤทธิ์ทำได้นะครับ
ลุ้นกันว่าแม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ

สามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นสามนาทีครับ
เอาละครับตอนนี้ทำไปได้แล้วสองข้อนะครอบครัวแม่ฤทธิ์นะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
แต่มีโอกาสลุ้นเงินแสนจากเรื่องที่เหลือก็คือเรื่องจังหวัดนนทบุรีครับ หนูพลาดตั้งท้อง มีลูก ก็มีแต่ครอบครัวเราที่ยื่นมือมาช่วยเรา หนูว่าอยากจะขอโทษเขามันเป็นเพราะตัวเราที่ หาภาระมาให้เขา เราอยากจะให้เขาสบาย

จากนนทบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
ชมพู่มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกนะครับ
ตอนนี้ชมพู่ต้องตัดสินใจก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ขอให้โชคดีในการขายถ้าพร้อมแล้ว

ไม่ออกลูก

หมายเลขสี่นะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ถูก

เมนเมน

มาดูตู้แรกนะฮะโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่ง

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ท
มาดูก่อนนะครับว่าโบนัสที่เหลือนะฮะหลังตู้หมายเลขสองนะครับ
ก็คือ ห้าพัน บาทครับ
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
ก็ยังไงขอเป็นกำลังใจให้นะแม่นะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
เด็กน้อยนะครับอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเขามีวิกฤตของบ้านจริงนะครับ
คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น้องข้าวหอมกำลังรอการรักษาอยู่
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผิดพลาดนะครับคือบทเรียนชั้นดีที่จะไม่ทำให้เรา
พลั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าและทำให้เราเห็นว่าไม่มีใครที่จะรักเราที่สุด
และพร้อมที่จะอ้าแขนเข้ามาโอบอุ้มในยามที่เราล้ม
จากครอบครัวของเราเองผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับ
เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ขอฝากครอบครัวเล็กนี้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
พวกเราทีมงานทุกคนและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ขอร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้น้องกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวให้คุณพระคุ้มครอง
ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการครับ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครอบครัวของผมย้ายมาจากสุรินทร์มาทำงานที่นครปฐม
เพราะหวังว่าครอบครัวจะได้อยู่อย่างสุขสบาย
สงสารตายายมากครับตอนนี้แก่แล้วยังต้องมาทำงาน

ตากับยายเขาทำงานอะไรผมก็จะช่วยอยากช่วยแบ่งเบาภาระเขาบ้างครับ แกะ
ถ้วยละสามตัวภายในเวลาสามนาที อย่าเพิ่งนะครับวางก่อน
ไม่ได้ครับ ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้